ติดตามกันต่อเรื่องที่มีการแชร์ว่อนในโลกโซเชียลที่ได้เกิดไปนะคะ
เธอไปแจ้งความเธอบอกว่าเธอถูกรองผู้ว่าการเคหะแห่งชาติ

โขกใส่เธอจนเธอบัตรเจ็บเลยนะคะไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เนี่ยนะคะจากคลิปนี้เลยค่ะนายเรืองยศวันพลทองอายุหกสิบสามปี
ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัท อาร์ ที Property and Development จำกัด

อายุสี่สิบเก้าปีแม่บ้านผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
พบพนักงานสอบสวนสนโคครามแจ้งความดำเนินคดีทำร้ายร่างกาย
กับร้อยโทชัยรัฐทองบูลซึ่งเป็นรองผู้ว่าการเคหะแห่งชาติ
หลังจากที่มีการใช้หน้าผากเนี่ยโขกใบหน้าจนบาดเจ็บนะคะ
นางดวงทิพย์บอกว่าทำงานเป็นแม่บ้านรับผิดชอบตึกห้าตึกหก
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองค่ะมีกลุ่มชายแต่งตัวดี
ใส่สูตร ห้าถึงหก คนเข้ามาที่ตึกที่เธอรับผิดชอบอยู่
ทีนี้เธอก็เลยต้องไปถามว่าเป็นใครมาทำอะไร
จากนั้นหนึ่งในกลุ่มดังกล่าวพูดว่าคุณอย่ามายุ่ง

แล้วเธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไว้เป็นหลักฐานแบบนี้นะคะ
จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปเลย
มารู้ทีหลังว่าคนที่ใช้หน้าผากโขกเธอ

เธอเป็นผู้หญิงยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ

ทีนี้นายเรืองยศเขาก็เท้าความบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้
ซึ่งมีทั้งหมด สิบ อาคาร หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ห้อง
แล้วก็ระงับการจ่ายไฟให้กับลูกบ้านที่ค้างชำระ
เดือน สิบเอ็ด ห้อง ทีนี้ก็เลยมีเจ้าหน้าที่การเคหะเข้ามาเคลียร์เนี่ยแหละค่ะ
แต่พูดคุยกันไม่รู้เรื่องจนมีเจ้าหน้าที่การเคหาใช้เครื่องมือมางัดตู้ไฟ
แล้วก็กระทบกระทั่งกัน แม้ว่าทางบริษัทจะหมดสัญญาไปตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
แต่ยังไม่ได้ส่งมอบกรรมสิทธิ์คืนให้กับการเคหะก็ถือว่าบริษัทยังมีสิทธิ์ในการดูแลอาคารอยู่ค่ะ
ซึ่งการที่แม่บ้านถ่ายคลิปภาพบุคคลที่เข้ามาในอาคารก็ถือว่าทำได้ในฐานะผู้ดูแลนะคะ
กูเลยต้องบอกมึงอะ ผมก็ไม่ได้ถามว่าพี่ชื่ออะไร ผมถามว่าผมบอกให้พี่ต้องลง นี่ทรัพย์สินการแห่งชาติเป็นของหลวง แต่ อาร์ ซี ดี บริหาร
ไม่ใช่บริหารครับหมดสัญญาแล้วน้อง บริษัทเขาบอกคุณยังไง ผมบอกให้นะน้องเอาอย่างนี้ฟังพี่นะ การแห่งชาติเป็นเจ้าของทรัพย์อันนี้ อันนี้ผมทราบครับ
เสร็จแล้ว บริษัทคุณน่ะไม่ได้อ่าครับ
ไม่ได้มีอำนาจในการบริหารแล้วนะครับ อ่าครับ
อ่า คุณก็ลองดูแล้วกันว่ายังไง แล้วยังไงต่อครับ
ไม่ยังไงต่อการแห่งชาติมาสำรวจทรัพย์สิน อ่าครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะคุณทำให้ชาวบ้านคุณเดือดร้อน อ่าครับ

เนี่ยค่ะก็มีการกระทบกระทั่งกันทีนี้ระหว่างผู้เสียหายไปแจ้งความเนี่ย
ทางคณะรองผู้ว่าการแข่งแห่งชาติมาที่โรงพักด้วย
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามที่มาที่ไปแต่ได้รับการปฏิเสธนะคะ
พนักงานสอบสวนก็บอกว่าทางผู้เสียหายต้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
นำใบรับรองแพทย์มาประกอบการสอบปากคำและเดี๋ยวก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนค่ะ